แต่พี่วินไปหาเรื่องเขาเบิ้ลเครื่องใส่เขาไปพาพวกเหมือนจะไปรุมทำร้ายเขา
คำถามคือแล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับพี่วินนั่นน่ะสิ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เขาถ่ายไว้หน่อยครับ
ก็ไม่มีใครว่าอะไร ก็ไม่มีไง แล้วจะแหกปากทำไมเนี่ย

อีกนิดหนึ่ง มีแล้ว ถ้าอีกสักสองคำถามมีแล้ว
มีเรื่อง นะฮะมีเลือดตกยางออกแน่ มีเรื่องแล้ว
เขาขับส่งอาหารแหละก็ไม่ได้ไปส่งคนแย่งพี่วินหรอกนะฮะ
ก็นี่แค่ยกแรกนะจะเห็นว่าพี่วินเบอร์สิบนะ
พี่วินเบอร์สิบนะตอนแรกมาเบิ้ลเครื่องใส่ก่อน

สูบบุหรี่จอดแวะพักอยู่ในซอยเอกมัยสิบเก้านะ
แถวครองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพก่อนจะแยกย้ายกันไป
แต่ยกสองครับเย็นวันเดียวกันมาอีกแล้วครับวินเบอร์สิบ
คนเดิมครับทีนี้มาพาพวกมาด้วย
ชายคนนี้มาถึงชี้หน้าด่าไอ้นั่นไอ้นี่
เมื่อเช้าเคยอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไป
เธอคิดว่าคนที่ถ่ายเป็นผู้หญิงนะเป็นแกรปผู้หญิง

ไอ้ชายใส่เสื้อวินเบอร์สิบกับเพื่อนปรีเข้ามาหาเธอ
แต่มีลุงที่อยู่ในระแวกนั้นในซอยนั้น
กับพี่อีกห้าหกคนวิ่งเข้ามาช่วยไล่วินสองคนนั้นไป
แล้วก็วินในซอยเองก็มาช่วยด้วย
ก็เลยรู้ว่าอ้าวจริงแล้วไอ้วินเบอร์สิบที่ใส่มาเนี่ย

วินเถื่อนครับเสื้อวินก็เถื่อนครับ
ชอบแอบไปรับผู้โดยสารตัดหน้าวินในซอยเขา

ล่าสุดนะล่าสุดเลยทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เดินทางไปคุยกันกับแกรฟฟู้ด
เป็นคนถ่ายภาพคลิปนี้เป็นผู้หญิงนี่แหละ
แล้วก็เอาบอกบอกกับนักข่าวเราแบบนี้นะฮะ

นั่งรอออเดอร์คือคนขับแกรปอะนะ
เขาก็ต้องมีจุดแวะพักนั่งรอออเดอร์
ขึ้นมาในมือถือถึงจะวิ่งไปรับของให้
ตามลูกค้าในซอยต่างปรากฏว่าผู้ชายคนนี้นะใส่เสื้อวินเบอร์สิบ
ขี่รถมาข้างกลุ่มเธอตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจ
แต่จู่เนี่ยสตาร์ทรถเบิ้ลเครื่องใส่หลายรอบแป้นอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็พูดจาเหมือนจะหาเรื่องทั้งที่พวกเธอไม่มีใครไปยุ่งอะไรกับพี่คนนี้เขาเลยครับ
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบเราก็สายฟู้ดเนอะ พวกหนูก็ขับสายฟู้ดพวกหนูไม่ได้ขับสายวิน
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะมาหาเรื่องเราทำไมอะไรอย่างนี้
คือคนคนนี้ชอบหาเรื่องคนอื่นเขาไปทั่วค่ะ
คือไปหาเรื่องคนนู้นทีไปหาเรื่องคนนี้ทีก็เกือบโดนยำมาก็หลายรอบค่ะพี่
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง
ทีมข่าวเรานะเดินตามหาจนไปเจอชายใส่เสื้อวินเบอร์สิบจนได้นะเนี่ย
เจอเขาแล้วครับนะฮะแล้วเขายอมรับกับนักข่าวว่าโอเคผมผิดเองอะ
ที่เข้าไปกวนโมโหกลุ่มพนักงานส่งอาหารมีการเบิ้ลเครื่องใส่
แต่ตนเองก็ถูกด่าเหมือนกันนี่แก๊ปด่าเขาถ้อยคำหยาบคายเหมือนกัน
ก็เลยตอบโต้กลับไปส่วนกรณีที่ใส่เสื้อวินรับจ้างเนี่ยบอกว่า
เมื่อก่อนก็เคยเป็นวินจริงแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว
ที่ไปจอดตรงนั้นก็ไม่ได้ไปรับลูกค้าหรอกแค่แวะไปจอดรถสูบบุหรี่เฉย
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะ
หลังเกิดเรื่องทั้งสองฝ่ายนะทางฝั่งของพนักงานส่งอาหารเองก็ไม่ได้แจ้งความหรอกครับ
แต่เธอก็บอกว่าไม่คิดเลยว่าเรื่องราวมันจะใหญ่โตบานปลายขนาดนี้
อยากจะให้เรื่องจบกันไปเพราะเธอเองก็ไม่อยากอันตราย
แล้วก็กลัวถูกทำร้ายต่อในอนาคตอะไรแบบนี้นะครับ